ของเล่นพื้นบ้านจะทำมาจากวัสดุธรรมชาติในพื้นถิ่นจึงมีลักษณะของวัสดุที่ไม่คงทนถาวรทำเพื่อใช้เล่นในช่วงเวลาสั้นๆและเมื่อเหี่ยวแห้งก็ทำขึ้นมาใหม่
เช่น ใบลาน ใบตาล ใบมะพร้าว
นอกจากนี้แล้วยังมีการทำของเล่นพื้นบ้านจากวัสดุที่สามารถจัดเก็บไว้ได้นานขึ้น
เช่น จากไม้ที่นำมาตัดแต่งรูปทรงเพื่อใช้ในการเล่นเป็นของเล่นที่สอดคล้องกับวัยของเด็กที่เริ่มโตขึ้น
ซึ่งเป็นของเล่นที่มีกติกาการเล่นร่วมกัน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน